คุณผู้ชมคะจำเรื่องของคุณตาซาเล้งได้ใช่ไหมคะ
เป็นข่าวใหญ่ไปก่อนหน้านี้ที่ถูกวัยรุ่นชื่อว่าในจอร์ด
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวซาเล้งของคุณตา
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณตาจนคุณตาบาดเจ็บสาหัส

คุณตาอายุแปดสิบกว่าตอนเสียชีวิตนะคะ
คนก็บริจาคช่วยเหลือครอบครัวของคุณตาเยอะนะ

ถูกค่ะแล้วก็ทางครอบครัวของคุณตาซาเล้ง
ก็ได้รับเงินเยียวยาจากทางกระทรวงยุติธรรม
แต่มันมีประเด็นการกล่าวอ้างขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมว่า
ลูกสาวของคุณตาซาเล้งเนี่ยอมเงิน

อมเงินแสนสองจากกระทรวงยุติธรรม

ก็ตอนที่คุณตาเสียใหม่มีข่าวเรื่องว่า

ทางคุณเตชะทัพทอง

ไปที่วัดขุนจ่าธรรมาราม
ไปคุยกับภรรยาของคุณตาซาเล้งนะคะ
คุณยายฉลวยจริตเอกคุณตาซาเล้งก็คือนายจรูนมณีพันธ์นะคะ
ได้เงินบริจาคจากทางเพจแหม่มโพดำรวมแล้วเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาทนะ

คุณตาเสียชีวิตช่วงปลายเดือนมีนาคม
คุณยายฉลวยซึ่งเป็นภรรยาก็ย้ายไปอยู่พระนครศรียุธยานะคะ
เอาเงินไปซื้อบ้านเป็นบ้านน็อกดาวน์อะค่ะสามแสนกว่าบาท
ก็อยู่กับลูกสาว ที่ชื่อว่านางสาววนิดามณีพันธ์หรือเจี๊ยบ ครับ
เมษายนที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรม
ก็มอบเงินเยียวยาให้กับทางครอบครัวของคุณตาซาเล้ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

แต่ว่าเจี๊ยบเนี่ยลูกสาวเนี่ยไม่เอาเงินไปให้แม่
บอกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นของเธอเป็นส่วนของเธอ

แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยมีการกล่าวอ้างว่าเจี๊ยบเนี่ยลูกสาวเนี่ย
ขโมยทองของแม่ไปด้วยแล้วก็หนีไป
ลูกชายคนโตต้องพาแม่ไปแจ้งความนายประพฤติต้องพาแม่ไปแจ้งความ

ทีมข่าวไปก็ไปเจอคุณยายฉลวยนะคะนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
แต่ก็นั่งอยู่กับลูกสาวนั่งอยู่กับเจี๊ยบ
นี่คือบ้านน็อกดาวน์ที่ใช้เงินบริจาคส่วนหนึ่งสามแสนไปซื้อมาเพื่อจะอยู่ที่นี่

ก็ไปคุยกับคุณยายฉลวยนะแต่เจี๊ยบเขาไม่ให้คุยไง
ลูกสาวเนี่ยเขาเหมือนกับไม่พอใจ
แล้วก็ไม่อนุญาตให้คุณยายฉลวยให้สัมภาษณ์นะคะ

บอกว่าแม่สติไม่ดีพูดจาไม่รู้เรื่องไม่ต้องให้สัมภาษณ์หรอก
ก็ก่อนหน้านี้คุณยายเพิ่งให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา

อย่าให้ฉันจัดการเลยลูกจะแย่งกันเลยเงินเนี่ย
แต่คุณเตชะก็เลยมาช่วยจัดการบัญชีอะไรให้หมดเลย
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณยายฉลวยก็พูดกับผู้สื่อข่าวนะคะ
แต่แบบผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังนะ
เหมือนสีหน้าคุณยายแกก็ค่อนข้างกังวล
ก็บอกว่าอ๋อทองที่หายไปยายเก็บไว้ไม่ดีเอง
โทษตัวเองโทษตัวเองว่ายายเก็บไว้ไม่ดีเอง

เจี๊ยบลูกสาวก็มาเลยเหมือนกับมาขวางอะ
ไม่อยากจะให้พูดอะไรเพิ่มค่ะ
ทีนี้พอสอบถามเจี๊ยบลูกสาวนะคะว่า

เธอก็บอกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทที่ได้มาจากกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ก็เอามาจ่ายในการสร้างบ้านแล้วไง
เอ้าก็บ้านนี้ใช้จากเงินบริจาคคุณเตชะพาไปซื้อมาสามแสนอะ
ก็เขาบอกก็เอาเงินกระทรวงยุติธรรมมาใช้สร้างบ้าน

ส่วนทองเนี่ยก็คืนแม่แล้ว

ไว้แม่แม่เก็บอะเพราะแม่เป็นคนเผลอเลอช่างมันไม่ต้องคิดอะไรลูก เราเราเราไอ
ไอ้เงินที่ได้จากเยียวยาเนี่ย เรียบร้อยแล้วลูกเรียบร้อยแล้วไม่มี
อะไรแล้วเรียบร้อย ได้ลูกได้ได้หมดนะลูกได้หมดไปให้ลูกได้หมดอะไร ได้ไหม
นึกว่าเมียแม่นึกว่าตัวแม่ทำบุญไว้
ใครทำอะไรก็แม่ไม่ดีเดี๋ยวก็เข้าตัวเข้าไปลูกแม่คิดแบบนี้

ใครด่าแม่แม่ถือว่าเป็นคำพรของแม่
ให้แม่ร่ำให้แม่ไปเสยแม่ไม่เถียงใครแม่ไม่ว่าใคร
หรือของอะไรที่แม่ศูนย์แม่จะไม่พูดแม่จะขอคำเดียวเท่านั้นเนี่ย
พูดคำเดียวถามคำเดียวเมื่อมันไม่เจอก็ช่างมัน
เหนื่อยไหมแม่ไม่เหนื่อยเลยทำแบบนี้
ทำอย่างเงี้แม่ทำทุกวันเดี๋ยวไปถูบ้านมั่ง
เช็ดนู่นเช็ดนี่แม่ทำอย่างนี้ทุกวันนะ
ท้อใจไหม ไม่ท้อลูกแม่ไม่ชอบอยู่เฉย
โอเค โอเคแม่ครับผมว่าดี โอเค อ่า
ดูดูแล น่าจะจะจะน้ำกินน้ำ
ไม่ไม่ต้องอันนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าแม่นั่นนะแม่จะแจ้งไทยรัฐ
เนี่ยค่ะคุณยายฉลวยก็เหมือนกับไม่อยากจะพูดอะไรมากไง
เหมือนกลัวกลัวลูกเพราะว่าลูกอยู่ข้างหลังอยู่ตลอด
ใช่ก็บอกว่าไม่มีอะไรทุกอย่างไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร
ทองเก็บไม่ดีเองตำรวจบอกว่า
เรื่องแม่ลูกเดี๋ยวเขาก็เอามาคืนกันเอง

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะอยากจะให้ย้อนกลับไปฟังหน่อยนะคะ
เจี๊ยบที่เป็นลูกสาวเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้
ว่าเขาจะให้เงินให้คุณแม่ดูแล
เขาจะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี
ลองย้อนกลับไปฟังดูสักนิดหนึ่งนะคะ
ถ้าถ้าสมมตินะครับในเงินส่วนตรงที่เขาระดมช่วยเหลือมาในตรงนี้

ก็คืออันนี้เราให้แม่บริหารแต่ก็คือถ้าพี่ไปลพบุรีอะพี่จะต้องไปทำงานนะคะ
พี่ก็ต้องทำงานช่วยก็เดี๋ยวจะไปสมัครอบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนช่วงกลับมาจากอบตช่วงเย็นเนี่ยพี่ก็อาจจะขายของตามวัดอะไร
ที่วัดวิญญาณอะไรก็ต้องดูไปอันนี้ค่ะ
เจี๊ยบวนิดาลูกสาวคนเล็กเคยให้สัมภาษณ์ไว้ช่วงคุณตายังเจ็บอยู่นะ

บอกว่าถ้าหายแล้วเดี๋ยวคงต้องไปอยู่ลบบุรีกันพี่ชายอยู่ที่นั่น
เนี่ยคุณตายังนอนอยู่เลยนะคะในบทสัมภาษณ์นี้
เพราะว่าเขาไม่มีงานทำไงเขาก็มาดูแลคุณตาช่วงเจ็บอยู่
แต่ถ้าคุณตาหายพ่อหายดีขึ้นไปอยู่ลบบุรีกัน
เขาก็ต้องหางานทำแล้วเงินบริจาคทั้งหมด
ก็คงให้แม่ดูแลจะได้ดูแลพ่อกันต่อ
แต่วันนี้กลับมีเสียงสะท้อนจากแม่ออกมาแบบนี้
จากคุณเตชะทัพทองที่บอกมาว่าแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปหาพี่ชายของเจี๊ยบวนิดานะฮะ
คุณตาจรูนกับคุณยายฉลวยนี่มีลูกสองคนนะฮะ
นายประพฤตินะครับลูกชายคนโตของยายฉลวย

บอกว่าเมื่อวานนี้ยายฉลวยโทรมาหา
บอกว่าทองคำหนักหนึ่งบาทที่ซื้อเก็บไว้ถูก
น้องสาวคือนางสาววนิดาขโมยไป

พาแม่ไปแจ้งความกับตำรวจสพบางไซ
พนักงานสอบสวนก็โทรไปหานางสาววนิดา

แต่ผ่านไป๑ชั่วโมงกว่าก็ไม่มา

ที่ผ่านมานางสาววนิดามีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อย

เคยได้งานที่กระทรวงแรงงานก็ไม่ไป

แต่ก็ไม่ได้มาดูแลอะไรพ่อนะครับ
แล้วก็ขอเงินพ่อวันละสามร้อยสี่ร้อยบาท

เงินหนึ่งแสนสองหมื่นบาทที่กระทรวงยุติธรรมมอบให้
ทางกระทรวงบอกว่าให้ไปแบ่งกันเป็นสามส่วน
คือแม่พี่ชายแล้วก็น้องสาว
นางสาววนิดาเป็นตัวแทนไปรับมา

บอกว่าจะไปซื้อรถยนต์นะ
พอพยายามจะถามก็ไม่ให้

แม่ไม่ให้ก็ถูกด่าทอนะครับ

โทรมาระบายอยู่ตลอดนะครับ
เมื่อช่วงเช้าทีมข่าวของเราไปหายายฉลวย
แล้วก็ถูกนางสาววนิดา
พยายามขัดขวางไม่ให้พูดคุยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งพี่ของเขาก็ได้พูดถึงน้องเอาไว้

นึงผมก็ลูกก็ไปโรงเรียนก็ตี
รถให้แฟนขับรถลงไปก็มันอยู่กับแม่สองคน
ที่มันนอนเขานอนด้วยกันบ้านหลังนั้นอะ

ตามข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟุบเลยพอฟุบไปเสร็จพี่เต้มาจังหวะ
ดีไงพาแม่ไปเบิกเงินมาจ่ายค่า
มืดอะแกก็มาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งหายผม
ว่ามึงอะเปิดไอ้นี่หูเขาเห็นกันทั่วแหละมันไม่มันก็อ่านในทาง
ทางที่คุณควีนเขาลงแล้วว่าเขาด่ามันทั่วประเทศไทยนะมันก็ยังไง
โหสุดสุดเลยว่ะผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วตอนที่คุณไอ้ท่าน
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่ามันก็รับปากนะบอกว่า จะแบ่งกัน
ให้แม่ให้ให้พี่ชายใช้ใช่ไหมแบ่งเป็นสามส่วนเขาก็บอกว่าต้องแบ่งกันนะ
เงินนี้มันเป็นเงินให้แม่ให้ติดตัวไว้ใช่ไหมสามส่วนใช่ไหม
มันก็รับปากผมก็กลับพอกลับมันก็เหลืออยู่ประมาณในตัวมัน
เก้าหมื่นกว่า แม่จะไปเอากับมันมันก็ไม่ให้ แม่เขาจะมา
จ่ายค่าคนแรงคนงานอะก็ต้องจ่ายเขาทุกวันใช่ไหม
มันก็ไม่ให้ ก็ไม่รู้มันไปทำอะไรหมดโอ้โหพ่อตาย
เงินแสนสองลืมตัวเลยจ้างคนเขาขับรถไปดูลิเก
มั่งแม่ไม่ให้ด่าก็พี่ที่เห็นในคลิปที่พี่เต้นั่นน่ะเรื่องจริงหมดพ่อเสียเนี่ย
มันยังไม่ทันร้อยวันเลยนะเนี่ยตีกันทุกวันมันทำกับพ่อเยอะพี่
แต่แม่มันไม่ค่อยทำหรอกแม่มันก็เพิ่งมาทำนี่แหละ
ทำที่ตอนพ่อพ่อเสียนั่นแหละมาด่ามาเดินเนี่ย
แต่พ่อนี่มันโอ้โหสุดอะผมก็อยากให้มันให้มันมาขอโทษพี่เต้เขา
และให้เอาของที่คืนให้แม่เอามาคืน นี่ก็เป็นมุมจากพี่ชาย
เขาก็เล่าพฤติกรรมให้ฟังซึ่งมันก็สอดคล้องกับมุมที่นายเตชะทัพทองที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
เขาก็ให้ข้อมูลเหมือนกัน คือเขาก็เป็นคนที่มาช่วยเหลือครอบครัวของคุณตาซาเล้งตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
เตชะก็บอกว่าทุกครั้งนะที่ไปหาคุณยายฉลวยที่บ้านเนี่ยเหมือนกับคุณยายฉลวยพยายามจะเข้ามาบอกอะไรสักอย่างแต่ไม่กล้า
อืม อ่า เพราะว่าเขาอยู่กับลูกสาวไง อยู่ กับนางสาววริดาอยู่กับเจี๊ยบเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ บางครั้งเวลาที่เจี๊ยบไม่อยู่นะยายฉลวยจะบอกว่าถูกเจี๊ยบด่าถูกขู่จะเอาเงินบริจาคมาใช้เอาไปเที่ยว
จ้างรถยนต์ให้ส่งไปดูลิเกตามที่ต่างแล้วก็ปล่อยให้ยายอยู่บ้านคนเดียว
เนี่ยตรงกันเลยกับที่พี่ชายบอกเนี่ยก็บอกเป็นเรื่องที่มันไม่ควรทำ
ครับล่าสุดสิบสี่พฤษภาคมค่ะก็พายายฉลวยไปทำธุรกรรมทางการเงิน
พอมาส่งก็เจอเจอเจี๊ยบแต่ก็ไม่คุยอะไรกันนะ
วันรุ่งขึ้นก็มารู้ว่าเจี๊ยบเนี่ยไปบอกสื่อช่องนึง
ว่านายเตชะเนี่ยโกงเงินบริจาค
นี่นายเตชะก็เลยบอกว่าเจี๊ยบต้องการอะไร
จริงแล้วนายเตชะเองเป็นคนที่ช่วยเหลือครอบครัวคุณตาซาเล้งมาตั้งแต่ต้นนะ
เงินที่ได้บริจาคก็ควรจะให้ยายฉลวยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ด่าแม่ตัวเองประจำเลย
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าทองของยายฉลวยหายก็เลยให้ไปแจ้งความ
ตำรวจก็คาดว่าคนใกล้ตัวนั่นแหละขโมย
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเจี๊ยบหรือว่านางสาววนิดาที่เป็นลูกสาวคนเล็กเนี่ย

ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้นะ
ก็เดี๋ยวจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขามีบทบาทหน้าที่

เรื่องของเงินจากทางกระทรวงยุติธรรมของครอบครัวนี้

คือความจริงคุณเตชะก็เข้ามาช่วยจัดการเรื่อง
ชื่อบัญชีใครเวลาจะเบิกต้องมีใครเซ็นอะไรยังไงบ้างแล้ว
แต่ปัญหามันก็คือว่าเวลาที่คุณยายเบิกเงินมาแล้วเนี่ย

ไว้ในกระเป๋านอนอยู่ด้วยกันกับลูกสาวอย่างนี้

จะเป็นตามจริงที่เขาว่ากันว่าในวันนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราตรวจสอบให้นะครับ